อัปเดตข่าวของแม่หนิงปณิตากันหน่อยดีกว่า
เมื่อวานนี้หลายคนล้อมวงเมาส์กันเลย
อยากรู้อยากเห็นเหมือนพวกเราเลย
คือเมื่อวานพี่หนิงเดินทางไปขึ้นศาล
หนิงบอกฉันขอใช้สิทธิ์ความเป็น
ขอใช้สิทธิ์ความเป็นเมียหลวง
ใช้กฎหมายจัดการเรื่องนี้ค่ะ
คือแม่หนิงปณิตาพร้อมกับทนายความเดินทางไปสารเยาวชนกลาง
ตามที่สารนัดเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้
ยืนยันว่านี่คือการฟ้องละเมิดบุคคลที่สามนะคะ
ไม่ใช่การฟ้องหย่าสามีนะ

หนิงย้ำชัดว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นเมียหลวงที่ถูกกระทำ
ฉันขอใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการกับเรื่องนี้ดีกว่า

หนิงบอกด้วยนะว่าตัวเองค่อนข้างมั่นใจเลย
กับเรื่องของพยานหลักฐานที่เก็บมาตลอด

รู้สึกว่า ปัญหาเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเยอะแยะมากมายไปหมด

คือคนคนที่เป็นภรรยาหลวงแล้วถูกกระทำ
นิงอยากให้กฎหมายข้อนี้เป็นกฎหมายข้อหนึ่งที่

เราลุกขึ้นมาใช้กฎหมายข้อนี้ให้เป็นประโยชน์
ใช้วิธีทางกฎหมายดีกว่าใช้วิธีอื่นที่มันมีกันอยู่
แล้วก็สุดท้ายมันจบลงเอยด้วยสิ่งที่แบบเป็นความรุนแรงอะค่ะ
หนิงก็มั่นใจในตัวทนายหนิงมากกับหลักฐานที่หนิงมีอยู่
ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดสำหรับชีวิตของหนิงในอนาคต
แล้วก็ชีวิตของลูกหนิงในอนาคตแค่นั้นเลย
วันนี้ทำหน้าที่ของการเป็นพ่อและแม่ของ ลูกให้ดีที่สุดในเรื่องอื่น
ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของหนิงก่อนละกันนะคะ
ชัดเจนทุกคำคุณผู้ชมค่ะแล้วแม่หนิงเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กำลังใจดีมากนะ
ขนาดว่าไปเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมไปเจอคนไทยที่ต่างประเทศคุณผู้ชม
ก็ยังพากันมาส่งกำลังใจให้กับแม่หนิงด้วยตอนนี้ถามว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
ออนไปแล้วค่ะส่วนกับสามีเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ
เรื่องวุ่นวายดราม่าเนี่ยขอมุกออนแต่สามีเนี่ยยังเหมือนเดิมยังไม่หย่ากัน
แต่ตั้งใจว่าต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับน้องนิรินอย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ